ตัวบิดาตัวมารดาบ้านเรากันบ้างดีกว่า
พูดง่ายก็คือตัวพ่อตัวแม่ของบ้านเรานี่แหละค่ะ

พ่อน็อตกับแม่ชมยังไงคุณผู้ชมค่ะ
จำได้ไหมก่อนหน้านี้เขาเผยภาพสวีทหวานจากลอนดอนมาให้พวกเราได้ดู
โอ้โหบอกเลยว่าสนั่นโซเชียลเวอร์เนี่ย

เห็นแล้วทำเอาชาวเราอดแซวไม่ได้จริง
เห็นแล้วถ้าไม่บอกว่าลูกสามก็คงจะไม่เชื่อนะคะ
คิดว่าคู่นี้เพิ่งจะจีบกันใหม่เพิ่งจะออกเดทกัน

เขาพร้อมใจกันคอมเมนต์แซว
จีบกี่ครั้งก็ยังเป็นโช วาซาน
และล่าสุดนะคะหลังจากที่แม่ชมกลับมาจากลอนดอนสดร้อนเลย
บันเทิงไทยรัฐของเราค่ะมีโอกาสได้ไปเจอแม่ชมมาที่งานอีเวนต์
โอ้โหนักข่าวบอกว่าสวยโดดเด้งมาแต่ไกล
ลุคเนี่ยเปรี้ยวเท่แบบมีสไตล์ว่างั้นเถอะ
และงานนี้นะคะแม่ชมเนี่ยยังหอบเอาลูกสาวตัวน้อยน้องแอบิเกลมาร่วมงานด้วย
โอ้โหนี่น่ารักตะมุตะมิปุปิตุตินะคุณผู้ชมนะ
บอกเลยว่าใครที่ได้เห็นน้องเนี่ยตกหลุมรักกันทุกคน
ซึ่งในงานนี้เองค่ะแม่ชมเนี่ยก็ยังได้เล่าถึงโมเมนต์หวานที่ถูกพูดถึงด้วย
งานนี้แม่จะเขินหรือว่าแม่จะว่ายังไงลองไปฟังดูจ้ะ
ลงรูปสวงสวีทกับคุณสามีออกมา

อ๋อค่ะ
ก็พอดีว่ามีมีหลานมีหลานพ่อไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนถ่ายรูปให้อะไรอย่างเงี้ยคือ
เพราะอย่างปกติเวลาแบบถ้าออกไปกินข้าวกันสองคน
ตอนเด็กหลับอะไรอย่างนี้ก็จะอยู่กันสองคนก็จะไม่มีรูปอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะเตี้ยอุ้มค่อมแล้วก็สลับกันถ่ายไปมาอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเที่ยวนี้แบบเออมีเจ้าโอ๊ตไปด้วยอะไรอย่างนี้
ก็แบบเออเป็นตากล้องให้อะไรอย่างนี้

เออตามนั้น คือมันไม่ได้ข้าวใหม่ปลามันหรอก
ลูกนอนแล้วอะไรอย่างนี้มันจะแบบว่า
เวลาที่แบบมันไม่มีเสียงเจี้ยวอะไรอย่างนี้

ถึงขั้นเพ้อเลย
มันเข้าใจฟิลไหมมันแบบว่าเออ

คือเข้าใจนะคือแค่ลูกหลับมันเหมือนเป็นการพักผ่อน

วีทกันได้แล้วอะ เข้าใจหมายถึงว่าเราก็หัวอกแม่ลูกสองเหมือนกัน
ใช่ค่ะพอเวลาเด็กกรี๊ดพร้อมกันนี่มันอย่างนี้เหมือนกันนะ
คนเป็นแม่เออใช่ค่ะและอย่างที่บอกกันไปคลิปนี้เนี่ย
นอกจากจะยกครอบครัวไปแบบครบทีมเพื่อที่เขาจะไปพักผ่อนแล้ว
แม่ชมกับพ่อน็อตเขายังถือโอกาสนี้ไปดูโรงเรียนประจำให้กับลูกชาย
น้องสายฟ้าน้องพายุด้านหลังนี่คือโรงเรียนนะคุณผู้ชมนะ
งานนี้แม่ชมบอกว่าโอ้โหเรื่องค่าเทอมเนี่ยไม่ใช่อุปสรรคหรอก
แต่อุปสรรคมันอยู่ตรงที่แม่ยังทำใจไม่ได้ที่จะต้องห่างลูก
คุณผู้ชมเอาไปฟังเสียงแม่กันหน่อยค่ะ
ก็เห็นมีคอมเมนต์คนก็จะบอกว่าจะไปแล้วเหรอแบบเด็กมาก
ก็ลองไปคุยดูแล้วก็ถ้าสมมุติว่าจะส่งไปจริง
ต้องเตรียมตัวยังไงหมายถึงว่าโรงเรียนที่เขาเรียนอยู่ตอนนี้
ต้องไปต่อกันหลักสูตรมันรองรับกันแค่ไหน
เขาต้องต้องอะไรอย่างนี้ก็คือไปทำการบ้านไว้

เราก็ต้องแบบก็ต้องคิดไว้อะ
อย่างคุณพ่อดูพร้อมแล้วคุณแม่เป็นไงคะ ก็ เออก็ ก็ค่อยๆทำใจก็กำลังกำลัง

แต่ว่าก็คือรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาอะไรอย่างนี้

ว่าขอเวลาทำใจสักยี่สิบปี
แอบกระซิบมาว่าแม่ชมเนี่ยจะให้สองคนนี้

สิบสาม ซึ่งตอนนี้น้องเนี่ยน่าจะอายุประมาณห้าขวบ

ใช้เวลาแปดปีนี้ให้คุ้มค่อยทำใจนะแม่นะ